ส่วนเมื่อวานนี้เรานำเสนอคดีที่คนร้ายนะคะ
บุกเดี่ยวเข้าไปชิงทองที่ร้านทอง

เมื่อวานนี้เกิดขึ้นนับจนถึงตอนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตำรวจทำงานเร็วมากควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
ซึ่งช่วงที่เข้าไปควบคุมตัวนอนอยู่ในบ้าน

นี่เป็นช่วงที่เขาก่อเหตุก็คือใช้หินคว่างเข้าไปที่ตู้ก่อนนะ
พอตู้แตกข้ามไปเลยกระโดดข้ามไปแล้วก็โกยเอาทอง
ยังไม่ทันได้เอาทองเก็บใส่กระเป๋าหิ้วไปแบบนั้นเลยค่ะ
ถือวิ่งไปเลยไปขึ้นรถจักรยานยนต์
และหลังจากนั้นเอาทองใส่ตะก้าหน้ารถ นึกว่าข้าวเหนียวไก่ไม่ใช่นะคะ ค่ะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
และชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดนำกำลังเข้าไปปิดล้อมจับกลุ่ม
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุชิงทองที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งกลางเมืองสุพรรณบุรี
นายทรงพลเกิดศรีเล็กค่ะถูกรวบตัวได้ขณะที่นอนอยู่ในบ้านพัก
สภาพนุ่งพัชตัวคือไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าจะถูกจับกลุ่มเนี่ยนะ
ก่อนตรวจค้นไปพบรูปทองรูปภัณฑ์ของกลางที่ถูกนำไปฝังไว้ในดิน
เจ้าหน้าที่เนี่ยขุดขุดไปเอากลับคืนมาได้เจ็ดสิบสองบาท
นี่คือน้ำหนักของทองนะเขาห่อพลาสติกเรียบร้อยฝังไว้ในดิน
เนี่ยนะคือตอนที่เขาเอาไปเขาเอาไปแปดสิบสามบาทเอามันหายไปไหนล่ะสิบสองบาทเนี่ย
ตำรวจคาดว่าผู้ต้องหาอาจจะทำตกหล่นระหว่างหลบหนี

ถ้าใส่ตะก้ามอเตอร์ไซค์มันมีรูนะมันล่วงได้นะ
ใช่ค่ะก็เลยคาดว่าน่าจะศูนย์หายตอนนั้นเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
รวมมูลค่าทองที่เขาได้ไปคือหนึ่งล้านหกแสนบาท
หลังก่อเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ได้หลักฐานเป็นภาพนี่แหละค่ะภาพจากกล้องวงจรปิด
หลังจากนั้นตำรวจก็ไปสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ
พร้อมกับส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่
แกะรอยตามล่าตัวผู้ต้องหาทันทีเลย
คือทำงานทันทีเลยนี่เป็นกล้องอีกมุมหนึ่ง

เขาจอดเอารถจักรยานยนต์จอดรออยู่
เอาทองฟาดใส่ตะก้าแล้วก็ขี่ไปเลยเนี่ยนะคะ
ตำรวจคือพลตำรวจตรีกฤษณะทรัพเดช
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
กล่าวว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้พยานหลักฐานว่าคนร้าย
ทราบชื่อชื่อว่า นายทรง พลเนี่ย เท่านั้นแหละค่ะ พี่น้อง ทีมไทยนะครับ แล้วก็ สามารถ

แล้วก็เอากำลังไปปิดล้อมจับกลุ่มได้ที่บ้านพัก
ยึดปืนที่ใช้ในการก่อเหตุได้ก็คือปืนเก้ามอมอ
อกจากนี้ชุดที่สวมใส่ขณะก่อเหตุ
รวมทั้งของกลางก็ได้คืนมาทั้งหมดนะคะ
ทั้งนี้ต้องขอชมเชยตำรวจพื้นที่สุพรรณบุรี
ที่จะติดตามตัวคนร้ายได้ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ
ล้องจนรู้ว่า คนร้ายคือใครนะครับ แล้วก็สามารถ ยื่นคำร้องขอศาลออกหมายจับได้ในเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมา เช้ามืดก็ไปปิดล้อมตรวจค้นที่บ้านของผู้ต้องหา แล้วก็ได้ตัวผู้ต้องหาพร้อมกับสร้อยของกลางที่ว่าทำการชิงทรัพย์ไปจากร้านทองครับ ก็ต้องถือเป็นความเอาใจใส่ของตำรวจสุพรรณบุรีครับ นอกจากนี้นะคะพลตำรวจตรีกฤษณะยังเต่า

คือหลังจากก่อเหตุเนี่ยผู้ต้องหาชิลมากค่ะ ค่ะ
ได้ทองแล้วไปนั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนที่บ่อกุ้ง

มาขายให้กับเพื่อนที่ไปนั่งดื่มเบียร์ด้วยนั่นแหละ
ซึ่งเพื่อนดูข่าวไงคะ

เพราะว่าเห็นข่าวที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ว่ามีการชิงทรัพย์ที่ร้านทอง
รวมทั้งถ่ายรูปรถจักรยานยนต์

ซึ่งยังใส่ชุดที่ไปก่อเหตุอยู่เลย
มันตรงกันเขาบอกแบบนี้เขาก็เลยถ่ายเก็บไว้ทั้งหมดเลย

นำมาสู่การจับกลุ่มในครั้งนี้นะคะ

มันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายนะ

จากนั้นตำรวจค่ะควบคุมตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำนานสามชั่วโมง
ก่อนจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านทอง
ส่วนสาเหตุถามว่าทำไปทำไม
ผู้ต้องหาเขารับสารภาพบอกว่าจะเอาเงินจากการขายทอง
ไปใช้หนี้ให้แม่แม่ติดหนี้ทกศอยู่หนึ่งแสนบาท
อกจากนี้ถ้าใช้หนี้หมดแล้วจะเอาเงินไปซื้อบิ๊กไบท์มาขี่

ตำรวจทำงานรวดเร็วขนาดนี้เจ้าของร้านทองค่ะ
เอากระเช้าดอกไม้มามอบให้กับตำรวจภูทรเมืองสุพรรณบุรี
เป็นการขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกนายเลย
ที่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายมาได้อย่างรวดเร็ว
และติดตามของกลางส่วนใหญ่กลับคืนมาได้แม้ว่าจะไม่ได้ครบ
ได้เจ็ดสิบสองหายไปสิบสองก็ไม่เป็นไรอย่างน้อย ก็ได้คืนนะคะ ค่ะ